คุณผู้ชมครับมีหญิงสาวคนหนึ่งอายุสิบหกปีอยู่ที่นครพนม
ค่ะนะเธอโพสต์คลิปนะครับลุงแท้เนี่ยนะฮะ
เข้ามาอารวาสที่บ้านนะครับคลุ้มคลั่งนะครับมาทำร้ายนะฮะ
ขู่จะฆ่ายกครัวด้วยนะแจ้งตำรวจไปอันนี้เธออ้างบอกว่าอย่างนี้นะ
แจ้งตำรวจไปตำรวจก็โอ้โหมาช้าเหลือเกินพอคุมตัวลุงไป
คุมไปเอาเช้าปล่อยออกมาอีกแล้วอย่างนี้จะปลอดภัยยังไง
บอกอีแม่แม่โอ้ยแม่ก่อน อย่าให้แม่ออกไป
สวัสดีค่ะ วันนี้หนูก็จะมาอธิบายชี้แจงนะคะ
คือมีญาติหนูเขาแกเมายาบ้าแล้วค่ะ
วาดเนี่ยค่ะตามสภาพที่เห็นเลย นี่ฮะ คือญาติที่น้องบอกก็คือลุงแท้ฮะ
พี่ชายของคุณแม่ฮะเธอบอกว่าลุงเนี่ยเมายาบ้า
นะบุกเข้ามาในบ้านพอเข้าไม่ได้เนี่ย
คว่างปลาก้อนหินใส่เข้ามาตะโกนขู่จะฆ่าแม่
และทุกคนในบ้านของเธอนี่ฮะเพราะว่า เข้าบ้านไม่ได้นะครับ
ทีแรกจะเข้ามาจะคลุมคลุมคลั่งจะมาทำร้ายอะครับเหตุการณ์นี้
คนที่โพสต์คลิปบอกว่ามันเกิดมาหลายครั้งนะครับ แล้วก็โทรแจ้งตำรวจเนี่ย
ครั้งล่าสุดเนี่ยโทรแจ้งตำรวจอันนี้เธออ้างนะ
บอกว่าตำรวจก็มาช้าเหลือเกินโทรแจ้งตอนหนึ่งทุ่มมาเกือบสี่ทุ่ม
มาถึงตำรวจก็ควบคุมตัวลุงไปนั่นแหละนะแต่พอเช้าวันรุ่งขึ้น
ก็ปล่อยลุงออกมา ไม่รู้จะแก้ปัญหายังไง
เพราะเดี๋ยวมันก็จะวนหลูบกลับมาเหมือนเดิมเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้นะครับ
ตำรวจสพบ้านแพงจังหวัดนครพนมนะครับนี่คือเจ้าของพื้นที่เกิดเหตุนะครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้ตำรวจเนี่ยก็ชี้แจงเอาไว้นะฮะ
แล้วก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบด้วยนะครับบ้านหลังเกิดเหตุนะครับ
ก็มีแม่แล้วก็ลูกสาววัยสิบหกปีนะครับซึ่งให้ข้อมูลกับตำรวจบอกว่า
บ้านหลังนี้เนี่ยแม่ลูกเขาอยู่กันสองคนเพราะว่าพ่อเนี่ยไปทำงานต่างจังหวัดนะฮะ
ส่วนคนก่อเหตุคือพี่ชายแท้ของเธอที่อยู่กับแม่ที่อยู่กับลูกสาววัยสิบหกนะครับ
ก็อยู่บ้านใกล้กันแต่พฤติกรรมของพี่ชายก็คือเสพยาเสพติด
ดื่มเหล้าเมาทีไรก็คุ้มคลั่งอารวาสก่อนหน้านี้เคยทำร้ายร่างกายชาวบ้านมาแล้ว
เคยถูกผู้นำชุมชนขับไล่ออกจากหมู่บ้านมาแล้วแต่เรื่องมันก็เงียบไปไงนะฮะ
สุดท้ายเนี่ยตอนนี้หนักขึ้นคือมาระรานบ้านของเธอที่เป็นพี่น้องกันนี่แหละนะครับ

โชคดีที่วันที่เกิดเหตุตามคลิปเนี่ยล็อกประตูเอาไว้ก็เลยเข้าไม่ได้เขาชี้ร่องรอยให้ดู
ก็เลยเกรงว่าเอาพอแจ้งตำรวจตำรวจมาคุมตัวไปเช้าปล่อยออกมาสักวันหนึ่งเนี่ยสงสัยครอบครัวเธอไม่รอดแน่ๆ เอาไปบำบัดบ่หรือเอาไปตรวจเป็นสภาพว่าแกเป็นโรคจิตบ่อย่างประมาณนี้เนี่ยค่ะ ถ้าแกรับเทศแกเวลาแกก็สร้างเรื่องขึ้นมาแกรับรู้ทุกอย่างเลยค่ะ
แกจะได้เอ็ดโตเฉยแบบว่าบ่มีอย่างเกิดขึ้นตำรวจจับก็จับไปเลย
จับไปเลย นี่แหละผลงานผม จับไปเลย

เนาะกฎหมายคู่มือนี้มันจักซีซอยเขาได้แบบใดเนี่ยค่ะ
อีหลียอมรับไปรอบนี้ย่านแฮง
ทางตำรวจสพบ้านแพงเนี่ย
บอกว่าทันทีที่ได้รับแจ้งเหตุเนี่ยตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคลิปเนี่ยนะฮะ

คือพอคุมตัวมาที่โรงพักเนี่ย
ลุงของหลานที่หลานเขาอัดคลิปเนี่ย
คือตรวจหาสารเสพติดไม่มีสารเสพติดในร่างกาย
ถามว่าแล้วเกิดอะไรก็คือเมาเมาเหล้า
ก็ ควบคุมตัวไว้ให้สงบสติอารมณ์หายมงหายเมา
ทำการเปรียบเทียบปรับแล้วก็ปล่อยกลับบ้านนะ
ทีนี้ที่ผู้เสียหายเขากังวลว่าจะไม่ปลอดภัยเนี่ย
ไม่เป็นไรขอให้วางใจได้เดี๋ยวตำรวจจะจัดกำลังเจ้าหน้าที่เนี่ย
ไปคอยดูแลให้ เรื่องยาเสพติดที่กังวลเดี๋ยวจะกวดขันในพื้นที่นะฮะ
เกี่ยวกับเรื่องของการขายยาเสพติดค้ายาเสพติดผู้เสพผู้ค้าในพื้นที่เนี่ย
เดี๋ยวตำรวจจะกวดขันให้ นี่ก็เป็นคำชี้แจงจากทางตำรวจนะฮะที่ชี้แจงมา